เรื่องราวความหลอน
สะสมหมวกกันน็อก
ดวงวิญญาณผีตายโหง
สามสิ่งนี้เกี่ยวพันกันได้อย่างไร

พร้อมกับทีมนักสืบอาถรรพ์ไทยรัฐทีวี